ทีนี้อีกหนึ่งคนที่มาแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโม

จำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
คดีจะกระจ่างภายในสัปดาห์นี้แหละ

แต่ปรากฏว่าล่าสุดนะคะ
พอครบเจ็ดวันการเสียชีวิตของคุณแตงโมหมอปลายคนเดิม
ออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะบอกว่า
วิญญาณของคุณแตงโมตอนนี้แรงมากเลยนะ
จะมาขอสิ่งร่างหมอปลายเพื่อต้องการจะพูดความจริงทั้งหมด

ยังไม่ยอมให้คุณแตงโมมาสิงร่าง
ก็กลายเป็นว่าวิญญาณของคุณแตงโมไปแสดงอิทธิฤทธิ์ที่บ้าน
ทำให้กระจกห้องพระเนี่ยแตกมาเลยนะคะ
ซึ่งกรณีนี้หมอปลายบอกว่า

ตอนที่หมอปลายสื่อวิญญาณกับผู้เสียชีวิตที่ต่างประเทศ

แล้วสรุปว่าคดีนี้จะจบสัปดาห์นี้จริงไหมคะหมอปลาย
เพราะว่าพี่แตงโมแรงมาก แรงมาก
แต่ตัวปายคือปายพยายามไม่ให้เข้า
เพราะพี่เขาอยากจะเข้ามาในตัวเพื่อจะพูด

แต่เราแบบเราไม่ค่อยอยากเรากลัว

น่าจะภายในอาทิตย์นี้ไม่เกินอาทิตย์หน้าควรจะจับได้เรียบร้อยแล้วล่ะเออก็
เรื่องจริงจะปรากฏคำสารภาพก็คือถูกบีบเลยว่าทำอะไรเกิดอะไรขึ้น

จะมีการเถียงมีการทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
เขาก็จะเล่ามาเยอะพอสมควร
ใช่แต่ปายคิดว่าคนในโซเชียลน่าจะตีความกันมาได้นานพอสมควรแล้วแหละ
เพียงแค่รอฟังความจริงเท่านั้นเอง
นี่ผมจะต้องเกร็งไปอีกสัปดาห์หนึ่งเลยเหรอหมอปลาย
ค่ะคือตอนแรกบอกว่าสัปดาห์นี้จะจบใช่ไหมคะ
ตอนนี้เลื่อนนิดหน่อยไม่สัปดาห์นี้ก็ไปสัปดาห์หน้า
เรื่องจะจบนะคะเพราะว่าคนในแก๊งสปีดโบ๊ทเนี่ยจะทะเลาะกันเอง
แล้วสุดท้ายคือจะถูกบีบให้พูดความจริงออกมา
แล้วจะยอมรับสารภาพว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือสปีดโบ๊ทลำนั้นนะคะ
ส่วนหมอปลามือปราบสัมภเวษีมองว่าคดีนี้ มันไม่ได้มีเรื่องอาถรรพ์อะไรหรอก
อยากให้คุณผู้ชมฟังจากปากหมอปลาค่ะ
หลายคนมองว่าครบเจ็ดวันเนี่ยเกิดอาถรรพ์แตงโมเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นใบพัดเรือหลุด มาเข้าหมอที่มีสัมผัสได้ นะ
ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อาถรรพ์เลยนะ

มีแต่อยากให้เรื่องใบพัดเรือหลุดอะ

ส่วนที่ผีแตงโมมาเข้าหมอที่สัมผัสได้น่ะ
อันนั้นผมมองว่าหิวแสง

ผมมองว่าเรื่องนี้ไอ้พวกบรรดาจิตสัมผัสทั้งหลาย
ไอ้หมอดูหมอผีนะ

ให้มีตัวเองอยู่หน้าสื่อ

ไม่ใช่อาถรรพ์เลยนะฮะ
และที่สำคัญไอ้พวกสัมผัสทั้งหลายเนี่ย

ให้เป็นเจ้าหน้าที่เขา

แล้วไม่ใช่อาถรรพ์เลย
มันคืออาแต่ละคนไม่ยอมพูดความจริงในเรือกันแค่นั้นนะครับ

ผมชอบนะ เวลาคนด้านศัยศาสตร์
อย่างหมอปลามาพูดเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยนะฮะ
แล้วอีกคนนึงนะที่พูดถึงเรื่องนี้เมื่อวานนี้
คุณวันอยู่บำรุงพี่หนุ่มเนี่ยสงสัยจะติดตามข่าวตลอด
ไม่ได้ไปไหนจากหน้าจอทีวีไทยรัฐทีวีเหมือนกัน
พี่หนุ่มโพสต์บอกว่าพวกหมอดูและเหล่าอเวนเจอร์
บรึง อย่าโม้เยอะน้ำคัน
อันนี้ผมผมอ่านตามแบบว่า ลักษณะ ภาษา คือ อย่า โม้เลอะ

คือคุณวันเขาออกมาโพสต์ไว้แบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกว่านี่ถ้าคุณแตงโมจะไปหานะ

พวกบรรดาหมอเขาไปหาญาติเขาดีกว่า
ไปหาคุณแม่ไปหาแฟนของเขาดีกว่า
คุณวันก็โพสต์ฉะบรรดาหมอเหล่านี้